ตายตายตายอย่างนี้จะขายยังไงเนี่ย อะไรฮะไอ้ปลาค้าเงาะ
สงสัยต้องฝากรถปลดทุกข์อีกหนึ่งเรื่องได้ไหมครับ
ตาช่างผมไม่ทำงานครับตอนนี้โรงเรียนใกล้เปิดแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปโรงเรียน ตอน นี้โอ้เงาะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะดูแฟบๆ ไม่รู้ว่าโดนแมลงอะไรเจาะไปหรือเปล่า เข็มตาชั่งไม่กระดิกเลย ฮะ นั่นน่ะสิ เคาะเคาะ มาสิเคาะ เคาะสิ ค่ะ อะฮะ นี่ตาชั่งคุณไม่ ทำงานลาพักร้อนหรือเปล่า มีตาชั่งเดียวเหรอคะ อ๋ออาจจะมีส่วน มีอันเดียวครับ อีกอันนึงอยู่ที่ศาลอาญา นะฮะช่วงนี้ ใช้งานเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับโอ้โ ฮ อ๋อครับ
ในระยะนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องเร่งทำเร่งทำผลงานหน่อยนึง นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับฝนค่อนข้างที่จะเข้ามามีบทบาทค่อนข้าง เยอะแล้วนะครับฝนอย่างที่ครับอะฮะครับ ค่ะ

ดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ

ส่วนสีส้มสีเหลืองคือกลุ่มเมฆฝน

อยู่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ

จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในทะเลอยู่
จะค่อยมีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต่อไป

ทีนี้มาดูช่วงสายครับก็จะพบว่ากลุ่มฝนเนี่ย
ก็จะค่อยเขยิบขึ้นมานิดหน่อยนะครับ
ดังนั้นใครอยู่ภาคตะวันออกวันนี้อาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อย

มาดูช่วงบ่ายครับก็จะสังเกตว่าฝนนั้นเข้ามากระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย

จะพบว่าปีกตะวันตกจะเป็นปีกที่มีฝนเข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ

จุดอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติตามมาได้นะครับ

ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับฝั่งอ่าวไทย

ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับ
ตามแนวชายฝั่งอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
คลื่นอาจจะสูงอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
ส่วนนี้เป็นอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้นะครับ

ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบปลายนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะมีสีครีมสักส่วนใหญ่นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิสูงสุดวันนี้กันนะครับ
สูงสุดวันนี้เนี่ยนะครับพบว่าลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับ
หลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะปีกตะวันตกเห็นไหมครับ
สีเริ่มจางลงนะครับเป็นริ้วยาวลงมาเลยนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ที่ยังคงมีอากาศร้อนอยู่ก็คือแนวตอนกลางนะครับ
ไล่ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือลากลงมาจนถึงกรุงเทพยัง สามสิบสี่ สามสิบห้า อยู่นะครับ
หลังจากวันนี้ถ้าหากมีฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ
ฝนก็จะไปเอาความชื้นที่ก่อตัวอยู่ในอากาศ
เป็นปัจจัยที่ทำให้เราร้อนอบอ้าว
ชื้นเหล่านี้ก็จะกลายเป็นฝนแล้วก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นกว่าเดิม
ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในห้องซาวน่านะครับ
อุณหภูมิไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะหลังจากนี้
แต่ว่าถ้าหากความชื้นเหล่านี้มันถูกรีดออกมาเป็นฝนหมดเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้อากาศเย็นมีความรู้สึกเย็นกว่า
วันสองวันที่ผ่านมานี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ก็หวังว่าจะมีฝนเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมารีดไอน้ำออกไป

ดังนั้นต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวมีทั้งอากาศร้อน
เดี๋ยวมีน้ำฝนเดี๋ยวอากาศเย็นตามมาอีก
ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูสุขภาพของตาชั่งผมก่อน

เชิญครับ